หยุดทันนี่ก็ทำเอาคนขับเนี่ยนะฮะอาการสาหัสครับไปดูอุบัติเหตุนี้กันหน่อยครับผู้หญิงคนนี้คาดว่าอาจจะหลับในรถเนี่ยไปหยุดอยู่ตรงขอบถนนคือถ้าไม่หยุดตรงนี้ร่วงตกลงไปเนี่ยอาการปางตายแน่นอนนะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยพยายามปลุกเธอเรียกเธอไม่ให้เธอหลับเพื่อยื้อชีวิตสุดความสามารถครับ
พี่ครับอย่าหลับนะ พี่ พี่ พี่ครับ พี่ อย่าหลับนะ ห้ามหลับนะได้ยินเสียงผมไหมเนี่ย
เจ้าหน้าที่พยายามเรียกตลอดเวลาพี่อย่าหลับนะได้ยินเสียงผมไหม
เจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยในพื้นที่จังหวัดตากครับเรียกคนเจ็บก็คือคนที่ขับรถคันนี้มาจนกระทั่งมาเกิดอุบัติเหตุ
ล้อชี้ฟ้าครับคือเธอเนี่ยคืออาการคงจะสลึมสลือกำลังจะสลบแล้วเจ้าหน้าที่ต้องรีบช่วยเหลือยื้อชีวิตนะครับ
รถคันนี้ขับมาแล้วพลิกคว่ำครับแล้วมาติดอยู่ตรงบริเวณขอบสะพานทางลอดอุโมงค์แม่สอดเห็นไหมครับตรงนั้นน่ะคุณขวัญคุณผู้ชม
เป็นช่วงโค้งพอดีเป็นโค้งขึ้นลงเนินเขาครับ
ก็เป็นจุดที่อันตรายเพราะว่าอะไร
จะมีป้ายเตือนด้วยจะมีป้ายสีเหลือง
ที่คอยขึ้นข้อความเตือนว่าโค้งอันตราย
เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งลดความเร็ว
แต่บางคนอาจจะไม่ทันได้ลดความเร็ว
หรืออาจจะมาจากปัจจัยแวดล้อมอื่น
คนเจ็บคือคุณสสิทรอายุสามสิบหกปีนะครับ

เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะยื้อชีวิต
ล่าสุดยังคงอยู่ในการดูแลของคุณหมออย่างใกล้ชิด
พลเมืองดีที่เขาเห็นเหตุการณ์บอกว่า
เห็นรถคันนี้ขับมาจากตัวอำเภอแม่สอด
แล้วมุ่งหน้าขึ้นเนินเขาอนุสร
ผู้เสียสละจังหวัดตากขับมาเร็วพอสมควร
พอเข้าโค้งปั๊บเนี่ยน่าจะสูญเสียการควบคุมนะครับ
เป็นไปได้ว่าคนขับอาจจะหลับในหรือเปล่า
เพราะว่ารถไปพุ่งชนกับขอบปูนตรงทางโค้งพอดีเลย
รถก็เลยเหินหมุนตีรังกา
แล้วก็มาหยุดอยู่โดยที่ล้อชี้ฟ้าแบบนั้น
นี่นะฮะสันนิษฐานเบื้องต้นจากเจ้าหน้าที่นะครับ
ก็คาดว่าเป็นไปได้สูงอาจจะหลับในหรือไม่
ก็อาจจะก้มไปเก็บของหยิบนู่นหยิบนี่เลย
ไม่ทันได้มองถนนแล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น
ขอให้แข็งแรงปลอดภัยเร็ว
ระมัดระวังกันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ